โจดุบุกห้องนอนล่าอริฟันนิ้วขาดเลยอะ
คือมีเรื่องอะไรกันมาเนี่ยนะครับเขาบอกเขาไม่รู้
แต่ว่าคู่อลิเนี่ยมาถึงบ้านมาถึงบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านไอ้นี่หนีขึ้นห้องนอนตามถึงห้องนอน
คนหนีถึงห้องนอนต้องหนีออกจากระเบียงครับคุณผู้ชมฮะ
นี่มันเป็นการล่าตัวเลยใช่ไหมพี่เบิร์ตนะฮะ ดูสิ รู้ไหม
ไอ้พวกที่มาเนี่ย ยามวิการ บุกลุกทำร้าย โอ้ โหหนัก อืม เออ อืม หลาย ข้อหา
ใช่ ค่ะ หนักผมบอกเลยหนัก ตีหนึ่งครับคุณผู้ชมครับตีหนึ่ง
อังคารที่ผ่านมาวัยรุ่นเป็นสิบเป็นสิบมือมันไม่ว่างเลยนะ
ไอ้นี่ขวดนะครับบางคนมีมีดบางคนมีไม้โอ้โหเขี้ยวยังมีเลย
นะ โอ้โหบุกเข้าไปในบ้านของในโฟในโฟอายุสิบเจ็ดครับ
อยู่หมู่บ้านแห่งนี้ในตะบนตลาดขวัญจังหวัดนนทบุรี
ตะโกนเรียกให้ออกมาโฟออกมาแล้วมือก็คว่างขวดใส่บ้านเขา
โฟไม่ออกครับคุณผู้ชมโฟวิ่งขึ้นห้องนอนยังตามนะฮะ
ยังตามเอามีดฟันโฟอีกโฟจากพี่ชายที่อยู่บนห้อง
ต้องหนีตายออกทางหน้าต่างปีนระเบียงของเพื่อนบ้านออกมานี่
กระทรงกระสาดเขาพังหมดนะครับแต่ก็ยังถูกกลุ่มวัยรุ่นไล่ตามอีก
ฟันจนนิ้วมือขาดอะนะไอ้โฟนิ้วมือขาดเลย
โอ้โหตะเกียดตะกายกลับเข้าบ้านได้
ไอ้กลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ก็หนีไป นางสาวธนารัฐพี่สาว
ตกหลังคากันศาสตร์เมื่อกี้ถูกลากลากลากนะครับไปกระทืบไปกระทืบ
เล่าบอกว่าป้าก็ป่วยฉันก็นอนอยู่ชั้นล่าง
นะเห็นไอ้โฟเนี่ยหลานชายวิ่งเข้ามาในบ้านปั๊บก็บอกเอาหนีขึ้นไปข้างบน
หลบในห้องนอนแต่กลุ่มวัยรุ่นสิบคนนึกว่าเข้าบ้านเหรอเข้าบ้านตามตามถึงห้องนอน
คุณผู้ชมทุบหน้าต่างบันเกร็ดแตกเสียหายนะครับแล้วก็ทำลายตู้กับข้าวพัง
แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับบ้านของเพื่อนบ้านด้วยส่วนในโฟตอนนี้รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
คุณผู้ชมอะไรบ้างอะนิ้วชี้มือข้างซ้าย ขาดครับขาดไปข้อหนึ่งนี่คุณผู้ชม
โอ้ นะแล้วนิ้วกลางมือเดียวกันข้างซ้ายอันนี้เกือบขาด อันนี้ยกมือแบบ
ยกมือป้องอะไรอย่างนี้ไหม เออใช่จังหวะจังหวะฟันมาแล้วยกมือป้องแหละ
ศีรษะถูกฟันนี่ตรงนี้หนึ่งแผล นะครับแล้วก็กลางหลังถูกฟันอีกหลายแผลเลย
นะครับนิ้วอะนิ้วนิ้วทำไงได้บ้างหมอช่วยได้ไงบ้าง ต่อนิ้วให้แล้วนะ
แต่ไม่รู้จะใช้การได้เหมือนเดิมหรือเปล่าโฟเล่าบอก วันอาทิตย์นะพี่
เขากับเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์ไปหาของกินแถวหอนาฬิกานนทบุรี
ไปเจอวัยรุ่นสักยี่สิบคนได้มั้งตะโกนหาเรื่องทั้งทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
โฟพี่ถามจริงพี่เบิร์ตถามจริงจริงเหรอวะไอ้ที่ไม่รู้จักมาก่อน
นี่พี่ฟังมาหลายข่าวแล้วโฟบอกเห็นท่าไม่ดีพี่ผมก็ขี่รถออกมา
อืมพอกลับเข้าบ้านได้ยินเสียงขวดแตก เท่านั้นแหละมันถาโถมเข้ามาครับ ค่ะ
จนคืนวันอังคารครับนะฮะวัยรุ่นเห็นเขาขี่รถเข้าบ้าน
คราวนี้มาอีกมาอีกเอามีดฟันครับเอามีดฟันเขาก็ขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้านมันก็ตามเข้าไปนะถึงห้องนอนเลย
ในห้องมีใครบ้างอะมีพี่พี่ชายผมมีเมียพี่ชาย
แล้วมีลูกหกขวบผมก็หนีตายออกมานี่แหละนะครับ
ยังไม่รู้เลยว่าทำไมถึงถูกทำร้ายจริงเหรอโฟพี่ถามอีกทีเหรอวะนะ
จริงเหรอนึกให้ดีดิแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองนนทบุรีครับ
ส่วนใหญ่เหตุการณ์วัยรุ่นตีกันก็จะบอกอยู่นะครับประมาณนี้
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนไม่รู้สาเหตุ นึกไปนึกมาก็เดี๋ยวนึกออก ใช่
โอ้โหแล้วนี่บุกเข้าไปในบ้านมันมีคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย